คุณผู้ชมคะการ กระทบกระทั่งกัน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนโดยเฉพาะเหตุหัวร้อนเนี่ย
เราอ่านข่าวกันบ่อยเป็นประจำทุกวันเลย
ทีนี้มีผู้ชายคนหนึ่งเขาอยากรณรงค์
ลดความรุนแรงที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะคะ
เขาก็เลยทาตัวสีดำมารณรงค์ถือป้าย

ทำคนเดียวด้วยนะ คนเดียวด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะดูสิขับรถมีน้ำใจนะคะ
แล้วก็ถือป้ายอย่างนี้รักษาวินัยจราจรอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ

ใช้สีดำทาตัวชูป้ายขับรถดีมีน้ำใจ

ไปยืนอยู่กลางแยกทางลงชายหาดบางแสนจังหวัดชลบุรีนะคะ
เขารณรงค์ให้ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยมีน้ำใจต่อกัน
หนุ่มจิตอาสาคนนี้ชื่อว่านายวัฒนาอุไลล้ำนะคะ
บอกว่าที่ต้องมาทาตัวสีดำยืนถือป้ายบนท้องถนนแบบนี้
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีแต่ข่าวหัวร้อนทะเลาะกันบนท้องถนน
สาเหตุส่วนใหญ่มาจากการขับรถปาดกันไปมาจนเกิดเรื่องก็เยอะ
ตัวเองมีแนวคิดที่จะกระตุ้นเตือนผู้ใช้รถใช้ถนน
ให้มีน้ำใจต่อกันซึ่งการกระทำแบบนี้
เขาก็รู้นะบอกว่าแม้จะช่วยอะไรไม่ได้มากนักเนี่ยนะ
แต่ก็ทำด้วยความตั้งใจเพราะว่าอยากเห็นคนไทยรักกัน
มีน้ำใจต่อกัน เมืองไทยก็จะได้น่าอยู่
และก็จะได้ไม่มีเหตุทะเลาะกันให้เห็นบนท้องถนนอีกนะคะ
คิดแบบนี้ได้สัก กี่คนดีล่ะ พันคนก็ก็ดี
แล้วนะแต่หนึ่งคนนี้ก็แบบโอเค
อยากให้ทุกคนคิดแบบนี้อยากให้ทุกคนคิดแบบนี้
ไม่อยากให้ต้องมีคนมาคอยบอกว่าเฮ้ยต้องมีน้ำใจนะ
ต้องเคารพกฎจราจรนะมันควรคิดได้ด้วยตัวเองมากกว่า
การรักษาวินัยจราจรช่วยลดความเสี่ยงทั้งอุบัติเหตุ

ลดปัญหาเรื่องของรถติดด้วย นะครับ ใช่ค่ะ